คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตากมีอุบัติเหตุของหนุ่มนักศึกษาชั้นปีสามมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งกลางสี่แยกไฟแดงทำให้บาดเจ็บสาหัส
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับมาตามถนนชิดวนาในเขตเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
แต่แล้วก็พุ่งชนท้ายรถเก๋งสีขาวอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสุริยการสุขแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี
นักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งศีรษะกระแทกกับพื้นถนนจนสลบ
เพราะไม่ได้สวมหมวกนิรภัยพลเมืองดีที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเข้าช่วยเหลือ
และแจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
มีสัญญาณไฟจราจรติดตั้งเอาไว้แต่ไม่ได้ใช้งานมานาน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนายสุริยการผู้บาดเจ็บกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระแต่
พอมาถึงสี่แยกไฟแดงโรงจักรรถเก๋งคู่กรณีที่มีหญิงสาวเป็นคนขับ
กำลังข้ามถนนไปอีกฝั่งทำให้หักหลบไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถจักรยานยนต์
ตรงทางเข้านิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลตาศิษย์อำเภอปลวกแดง
ที่เกิดเหตุพบศพนายทวีชัยพันนาอายุ สิบแปด ปี หนุ่มโรงงาน
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนอยู่กลางถนน
สภาพศพมีบาดแผลชะกันเกือบทั้งตัวห่างออกไปพบรถบรรทุกสิบ
คนขับรถบรรทุกสิบล้อทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปบรรทุกดิน
และวิ่งอยู่เลนขวาส่วนรถจักรยานยนต์ขับอยู่เลนซ้าย
เครื่องขึ้นมาตัดหน้าทำให้เบรกไม่ทัน
จึงพุ่งชนแล้วลากไปไกลเกือบหนึ่งร้อยเมตร
ไม่เร็วครับผมก็มาไม่เร็วครับ ครับ ไม่ติดครับ อ๋อแต่คุณจะมาไม่เร็วหรอก คุณรถติดป่ะ ตอนเข้ามาเรามองเห็นไหมเนี่ย เราเรามาขวาใช่ไหม เขาเข้ามาซ้าย ไม่เห็นครับ ครับ เขาตัดรถกระบะมาครับ
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีฝนตกถนนลื่น
ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสองคันเฉียวชนกัน
ทางลงโค้งเขาจันทร์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบ

ทำให้การจราจรติดขัดยาวกว่า สิบ กิโลเมตร
ที่เกิดเหตุพบรถเทลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกน้ำตาลมาเต็มคัน
ตัวแม่คอพับขวางถนนทุกช่องทาง
ใกล้กันพบรถพ่วงจอดอยู่ข้างทาง
นายรุ่งตะวันนาเมืองจันทร์อายุ สี่สิบสาม ปี

เพื่อนำน้ำตาลไปส่งที่จังหวัดชนบุรี
แต่ขณะวิ่งลงเนินโค้งเขาจันทร์

ทำให้รถเทรลเลอร์คันหน้าสะบัดขวางถนน

จึงสามารถเคลื่อนย้ายรถพ้นกิดขวางการจราจร